บอกได้เลยว่าเป็นนุ่มหล่อมาสเข้ม
ไม่รู้ว่าเข้มแต่มาดหรือว่าผิวนะคะ

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

นี่ทรงผมม้าเตอร์หล่อเหลือเกิน

ปกติก็ทำเกี่ยวกับวงการ ปกติได้ยินแต่ฟรีแลนซ์

ก็คือรับงานอะไรบ้างฟรีแลนซ์เนี่ย?

เก่งบ้างไม่เก่งบ้างครับแล้วแต่จำนวนเงินในบัญชี
แล้วเวลาไปช้อปปิ้งดูราคาไหม?

พลิกดูไหมว่าอันนี้กี่บาทอันนี้กี่บาทนี่กี่บาท

วันนี้บอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสคว้าเงินแสนไปค่ะ
เพราะว่าถ้าตอบถูกครบติดกันแปดข้อก็คว้าเงินแสนไปเลยค่ะ
วันนี้พี่มีตัวช่วยที่แสนพิเศษ

เราเข้าสู่การแข่งขันกันเลยค่ะคำถามข้อแรก

ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
สุด และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ เออ เอออะไรพี่ เจเนี่ยเขาไม่เคยเข้าร้านเลยหรือไง

เขาไม่มาพวกเราจะได้อู้งานกันได้
ฉันว่านะ ลูกค้าอย่างเงี้ย
พาหมอมาดูแบบโหเฮงดูดวงดูอะไรกันบ้างดีกว่านะ

พี่ตีดูดวงดูอะไรอย่างนี้ได้ไหมโงเห้ง

ปากตาคิ้ว คางนี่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

เฮงนี่หมายถึงลักษณะการเดินการเหินไหนเดินดิ
นี่คือลักษณะการเดินคนจีนก็เรียกว่าหุย
อุ้ย อ่าซุย

เริ่มมีดวง อะ เฮ้ยเจ๋งอะนะ ดีใจด้วยนะ
เก็บไว้ฝังเถอะฮวงซุยเอามาทำไม

การดูดวงอะเหรอ ไม่ยากเลยผมไม่อยากจะดู เออ
ดูลักษณะอย่างบอลเนี่ยเป็นคนเชื่อง่าย

ดื้อ ก็พี่บอกผมเชื่อคนง่ายก็ผมไม่แบ
ก็ไม่น่าพลาดไปเล่นกับมันเลย

แทงแทงแทงแทงแทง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

พี่อยากจะรู้ว่าเองสองคนนั้นเข้ามาทำอะไร
ผมเป็นหมอดูผมจะมายืมที่ของพวกพี่นะ
มาคอย หมอดู โอ้ยพูดดีกว่าพูดเถอะแก
อนุญาตครับขออนุญาตยืมร้านสักนิดหนึ่งโอ้

อ้าวแล้วไม่ดูอยู่ที่สำนักตัวเองอะ

วันนี้ผม เออ ผม

ไอ้นี่มันกระแทกเนี่ย บ้า

ไม่เป็นไรหรอกเราก็อยู่กันเงียบๆอยู่แล้ว

ร้านเราดูร้านเรา มาดูหมอมาดูที่นี่ทำไมอะ เออแล้วมาที่นี่ทำไม ไม่ ดีนัดลูกค้าเอาไว้
มาที่นี่ทำไม พี่น่ะมาที่นี่ทำไม ยืมสถานที่
ถ้าพี่ทายอะไรแล้วไม่แม่นนะ

การันตีเลย จริงหรือเปล่า ครับเนี่ยเหลือหลาจะยิ้ม

เดี๋ยวลองดูให้ผมหน่อยได้ไหม อ่า

คือเวลานอนเวลานอนไปแล้วพอจะตื่นเนี่ยต้องลืมตา

เอ้ย ไอ้บ้า

ของเดี๋ยวของเข้าตัว พอชะลอปุ๊บแล้วไป
ไงเจอไฟแดงปั๊บ นี่ แล้วเวลาเองซื้อไก่มาต้มกินน่ะ ก็เบรกครับ
เลย อ้าว บ้าดิขนก็ไปด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย บ้านผมกินได้พี่ เอาไอ้นี่ลองของเหรอไอ้นี่ลองของเหรอลองของใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย งูขึ้นเหรอครับ

และที่เองโทรมาเนี่ยเองมีอะไรจะปรึกษาพี่

เฮ้ยน้อง ดี ดี เฮ้ย

เฮ้ยแต่เหมือนกูไม่ได้เก่งเลย มึงมาเป็นงูเลย

เหมือนควบคุมอะไรไม่ได้เลยพี่
ผีเข้า

ผีมึงเข้าที่ ที่หัวกูเนี่ย ไอ้น้อง เฮ้ย

นั่นไงเล่นกับใครไม่เล่น
แหยมร้านพี่โรเบิร์ต

น่าเสียดายเวลาหมดสักก่อน
พรุ่งนี้มาสนุกกันต่อ

คือคำถามของคุณผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมสนุกกันเยอะนะยู

ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเพชรชบูรณ์
สำหรับบุคคลทั่วไปสามแห่งนี้
แห่งไหนราคาถูกที่สุด
น้ำตกศรีดิตเขาคอ
เขาตะเคียนโงะ สาม.

แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

พี่ ครับผมเป็นยามอยู่
หมู่บ้านคอนโดข้างๆเนี่ยครับ

เข้าตีสามออกตอนหกโมงเช้า
พี่ครับ ครับ
ยะ